หาทางออก ก็ไปเจอเพื่อนๆน่ะเต็มเลย ค่ะ
แล้วก็คนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิต
หาทางออก ก็ไปเจอเพื่อนๆอะเต็มเลยแล้ว ค่ะ
ก็คนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิต มุด

ตอนที่เขามุดออกมาจากกระจกรถอะคือเขาออกมาทางส่วนไหนของรถ
กระจกค่ะเขาบอกกระจกด้านข้าง ใช่ เบาะที่เขานั่งนั่นแหละ
ใช่ไหม อืมเบาะที่เขานั่งคือรถ มันมันมันคว่ำลงไปแล้วมันตะแคง
อืม เขาก็พากันมุดกันออกมาตรงกระจกมันแตก อืม
แล้วก็มองออกมาแล้วก็มายืนมองเพื่อนที่เขาไปดูว่าเออมีใครเป็นอะไรบ้าง
บอกไปมองเจอเพื่อนที่เข้าไปด้วยกันอะเขาบอกว่าตัวขาด อืม
ก็คือนางเรนู ขาดสองท่อน ใช่ เขาบอกว่าตัวขาดแล้วก็แบบมีหัวใจอะไร
มากองอยู่ข้างนอกเนี่ยที่เขาพูดนะคะ ใช่ค่ะเด็นออกมาแล้วค่ะ กระเด็น
หลังจากนั้นเขาก็รีบมีมีคนมาช่วย มี มีมีมีชาวบ้านหรือกลุ่มใครมาช่วยไหมใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ถามไปถึงตรงโน้นเลยค่ะเพราะว่าตอน นี้ยังไม่เจอกัน อืม
เดี๋ยวก็จะไปหาเขาอยู่โรงพักอยู่ค่ะ แค่ นี้นะคะ อืมอืมโอ เค ค่ะค่ะขอบ
พี่คะหลานชายนั่งมาตรงกลางรถ เป็นเป็นหลานสาวกับหลานเขยนั่งตรงกลางค่ะ อืม
ค่ะ เขาบอกว่าตอนช่วงที่ที่เขานั่งอะเขาไม่ได้ลุกไปเต้นข้างหลัง
เขามองไปเหมือนกับเขาเห็นรถไฟมา แต่คนขับอะไม่เบรก
พยายามที่จะดันให้มันข้ามข้ามรถไฟไปแล้วมันก็ชนตรงหัว
แล้วเขาก็บอกว่ามันก็เหวี่ยง เหวี่ยงมาคือรถก็ลงตรงตรงร่องไปแล้ว
คือทีนี้เขาก็ไม่รู้อะไร พอกระจกมันแตกเขาก็พากันรีบวิ่งออกมา อืม
เขาก็ไม่เป็นอะไรมากค่ะ โดนตรงไหนบ้างคะหลาน หลานใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าแค่กระแทกตรงที่เบาะแค่นี้ค่ะเขาก็ไม่เจ็บอะไร อื
ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพักตำรวจเอาไปนี่แล้วก็มีเพื่อนที่เสียชีวิตที่เขาที่รู้จักกัน
อ่า กลุ่มที่เสียชีวิตส่วนใหญ่จะอยู่ส่วนไหนของรถคะ แต่ตอนนี้เขายังหาไม่เจอ
ส่วนท้ายค่ะส่วนท้ายรถแล้วก็ด้านหน้า จะเป็นคนขับกับ กระเป๋ารถที่เสีย ชีวิตด้านหน้าอ่าอืม
แล้วก็ด้านหลังเขาบอกว่าเสียชีวิตหมดเลยที่หลานพูดให้ฟังนะคะว่าเสียชีวิตหมดเลยด้านหลัง
ก็จะเหลือแค่ที่อยู่ด้านหน้าด้านกลางที่ว่าไม่เป็นไร
มคือปกติเขาตั้งใจมาทำกฐินกันอยู่แล้ววันนี้ อืมทำทุกปีใช่ไหมพี่? ใช่ค่ะ
ทำทุกปีคือเป็นของบริษัท บริษัทไม่เกี่ยวนะคะ คือพนักงานบริษัท
ถ้าใครจะมาก็ออกเงินกันค่ารถแล้วก็